ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงการท่องเที่ยวของประเทศไทยเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะพื้นที่เกาะพงันนะคะ
ก็คือกรณีที่นักท่องเที่ยวสาวชาวนอเวย์ค่ะ
เข้าไปแจ้งความกับตำรวจพงันนะคะ
โดยบอกว่าถูกชายชาวเอเชีย

ชายชาวเอเชียข่มขืนและทำร้ายร่างกายนะคะ
ตอนนี้ตำรวจพยายามเร่งหาหลักฐานอยู่นะคะ
เพื่อเอาตัวคนผิดมาเดิมเนินคดีให้ได้นะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง
ตำบลเกาะพงันอำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราธานี
ประมาณช่วงตีสองของวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
จนถึงเช้าวันนี้นะคะเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว
พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้กำกับการตำรวจภูทรสุราธานี
เดินทางลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปด่วนเลยนะคะ
เฮลิคอปเตอร์ค่ะพร้อมเจ้าหน้าที่

สอบสวนคลี่คลายคดีด้วยตัวเองค่ะ
พลตำรวจตรีอภิชาติเปิดเผยว่า

ก็คือนักท่องเที่ยวสาวชาวนอเวย์อายุ ยี่สิบหก ปี

กลับจากการเที่ยวปาร์ตี้ฮาฟมูล
ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลบ้านใต้อำเภอกเกาะพงัน

ของตำบลเดียวกันตำบลเกาะพงัน
คลำดูตามตัวเอ้ากระเป๋าเงินหาย
ก็เลยเดินออกจากที่พัก
เพื่อไปตามหากระเป๋าสตางค์ของตัวเอง

ตอนแรกไปกับเพื่อนนะหายังไงก็หาไม่เจอค่ะ

เพื่อนขอตัวกลับที่พักก่อนนะคะ
แต่ผู้เสียหายกระเป๋าสตางค์ของตัวเอง
มันหาไม่เจอมีทั้งเงินมีทั้งหลักฐานต่างนี่นะคะ
เธอก็เลยเดินเท้าต่อไปตามถนน

ช่วงนั้นแหละค่ะเธอได้เจอกับผู้ชายนะคะ

แต่เธอจำรูปร่างรูปภัณฑ์สันธารได้หมดเลยนะ
บอกว่าผมสั้นสีดำรูปร่างสันทัศน

ผิวสีดำแดงสวมใส่เสื้อผ้าสีดำ
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบรุ่นและทะเบียน
หลังจากนั้นก็พาผู้เสียหายขี่รถจักรยานยนต์
ไปตามหากระเป๋าสตางค์
ก็คือเป็นการเสนอตัวว่าจะพาไปหากระเป๋าสตางค์

ขี่รถมาถึงบริเวณถนนที่เป็นลักษณะของถนนลูกรัง
ผู้เสียหายทักท้วงว่าบอกว่าน่าจะพามาผิดทางนะ
แล้วก็บอกให้หยุดรถแต่ชายคนนี้ไม่หยุดรถค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ต่อไปเห็นแบบนั้นผู้เสียหายตัดสินใจ
กระโดดลงจากรถแต่ถูกผู้ชายคนนี้
คว้าตัวเอาไว้แล้วก็ผลักล้มลงที่ป่าข้างทาง
จากนั้นผู้ชายคนนี้ค่ะใช้แขนค้ำคอของเธอ
แล้วใช้มือ ถลกกางเกงลงไปถึงกึ่งกลางหน้าขา
ช่วงนั้นผู้เสียหายพยายามดิ้นรนต่อสู้และร้องตะโกนขอความช่วยเหลือนะคะ
แต่ว่าถูกคนร้ายชกไปที่หน้าท้อง ห้าถึงหก ครั้ง
หมดแรงค่ะอ่อนแรง
หลังจากนั้นนะคะคนร้ายพยายามข่มขืน

และคนร้ายได้ต่อยที่นี่หน้าท้องของเธออีกครั้ง
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ผู้เสียหายตั้งสติได้วิ่งกลับมาที่รีสอร์ทเล่าให้เพื่อนฟัง
เพื่อนบอกว่าอย่างนี้ต้องแจ้งความ
ก็เลยพากันเข้ามาแจ้งความที่สพเกาะพงัน
ผู้เสียหายระบุว่าระหว่างการต่อสู้
พบว่าล็อกเก็ตสีน้ำเงินจิลสดือสีชมพู
และเล็บปลอมของเธอมันหล่นหายไป
ซึ่งวันนี้ตำรวจได้ตรวจค้นบริเวณที่เกิดเหตุตามที่ผู้เสียหายกล่าวอ้าง
เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นเหตุที่มันเกิดขึ้นจริง
คืออย่างแรกตำรวจจะต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนนะคะ
ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องโอละพ่อเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
ถ้าจริงแล้วก็จะสู่ขั้นตอนต่อไป

เพราะว่าล่าสุดไปพบเบาะแสชายต้องสงสัยแล้ว

แต่ยังไม่สามารถระบุสัญชาติที่แน่ชัดได้
ขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาสอบปากคำค่ะ